คุณผู้ชมฮะขับขี่ต้องระมัดระวังเดี๋ยวจะเป็นแบบคลิประทึกนี้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณยายอายุเกือบจะเจ็ดสิบแล้วขี่มอเตอร์ไซค์มานะ
และเป็นจังหวะที่คุณยายตัดเลนกำลังจะไปยูเทิร์นไง
รถที่มาทางตรงโอ้โห ชนอย่างจังจนคุณยายกระเด็นไปกระแทกกับรถอีกฝั่งหนึ่งเลยอะค่ะครับ
เนี่ยเห็นไหมสามคันที่เกิดเหตุมอเตอร์ไซค์ของคุณยาย
โดนกระบะคันดำชนแล้วร่างของคุณยายก็กระเด็นไปกระแทกกับกระบะคันที่รอจอดยูเทิร์นอยู่อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ
นี่เกิดขึ้นตรงจุดกลับรถหมู่บ้านการเคหะค่ะที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์นี้คุณยายอายุหกสิบแปดปีแล้วนะอาการสาหัสเลยกู้ชีพกู้ภัยมาถึงเนี่ยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเอารถคู่กรณีทั้งสามคันมีมอเตอร์ไซค์ของคุณยายละหนึ่ง
กระบะคันสีเข้มเนี่ยสี เขียวเข้มคันนี้กับกระบะอีกคันนึง ครับ
ก็คือคันที่มอเตอร์ไซค์กับคุณยายกระเด็นไปโดน
เอาทั้งสามคันนี้ไปที่สพทหลาง
แล้วก็ต้องเชิญตัวผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดสอบปากคำเพิ่มเติมดำเนินคดีต่อไปด้วยนะคะ ครับ